การนี้ เพื่อที่จะหยุดยั้งความสิ้นหวังและเอาความหวังกลับเข้ามา
พรรคอนาคตใหม่ ขอประกาศตัว พรรคอนาคตใหม่ขออาสา
ประกาศตัวเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เราเชื่อว่ามีแต่พรรคอนาคตใหม่เท่านั้นที่จะดึงความสามัคคีของทุกพรรคการเมืองกลับเข้ามาด้วยกันได้
มีแต่พรรคอนาคตใหม่เท่านั้นที่จะเยียวยาบาดแผลความขัดแย้งของพรรคการเมืองและนักการเมืองค่ายต่างๆ
ให้กลับมาทำงานร่วมกันโดยมีเป้าหมายอุดมการณ์เดียวกัน
นั่นก็คือการส่งทหารกลับเข้ากรมกอง แก้รัฐธรรมนูญ
เพื่อเปิดให้มีการเลือกตั้งใหม่ การเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตย
มีแต่พรรคอนาคตใหม่ในวันนี้เท่านั้น ที่จะสามารถทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงได้